สุดสัปดาห์นี้ครับทั้งเสาร์และอาทิตย์ถ้าใครไม่ได้มีธุระปะปังอะไรไปแถวรามคำแหงแถวสนามราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย
ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมเขามี ห้า ขั้นตอนตามบนจอนี้เลย ก็คือก็คือเข้าไปสมัครสมาชิกผู้ประกันตนครับ
แล้วเลือกหัวข้อสมัครมาตรา สามสิบเก้า ตรวจสอบคุณสมบัติให้ครบทุกข้อครับ กรอกใบสมัครให้ครบถ้วน จากนั้นก็รออนุมัติเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้ภายใน สองถึงสี่ วันทำการ
ได้เหมือนกันครับเงินสมทบมาตราสามสิบเก้าเนี่ยจ่ายเดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาทเท่านั้นครับ
ส่วนเรื่องนี้ต้องรู้เหมือนกันสุดสัปดาห์นี้ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ถ้าคุณไม่มีความจำเป็นก็อยากจะให้เลี่ยงครับเลี่ยงบริเวณรอบๆสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มเลยที่สนามราชมัง
ผู้ชมเนี่ยน่าจะมาประมาณ สี่หมื่น คนที่เขากะเกณฑ์ไว้นะ
ใครที่จำเป็นจะต้องใช้เส้นทางก็ควรจะเตรียมความพร้อมวางแผนการเดินทางครับ
ถ้าไม่มีความจำเป็นก็หลีกเลี่ยงดีกว่าถนนรามคำแหงเนี่ยตั้งแต่แปดโมงเช้านะถึงเที่ยงคืนเลี่ยงได้เลี่ยงครับ
ใครที่ไปดูคอนเสิร์ตก็แนะให้ใช้บริการขนส่งสาธารณะเพราะว่าสถานที่จอดรถเนี่ยเขามีจำกัดครับ
ใครที่ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตแนะนำให้ไปถนนพระรามเก้าหรือว่าศรีนครินทร์แทนนะครับ
เรื่องนี้ต้องเตือนเลยครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภเตือนให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
รวมไปถึงน้ำท่วมขังด้วยใน สิบสาม จังหวัด เป็นผลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมไทยประเทศไทยนะครับ
มีกำลังแรงขึ้นช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ โดยพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลก็คือนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการ
ส่วนภาคตะวันออก สี่ จังหวัดก็คือชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้เนี่ยมี หก จังหวัดคือระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล
โดยทางปพเตรียมทีมปฏิบัติการเข้าช่วยเหลือในพื้นที่เสี่ยงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ